เอ้า ผมถ่ายคุณคุณแทรก

อะไร เอาก็ผมเป็นคนแรกอะ ขับรถให้นายแล้วเจ๊งเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลงเพจให้เดี๋ยวผมลงเพจให้ เดี๋ยวผมลงเพจให้
ก็ผมก็จะขับไปทำธุระที่ดอนเมืองครับ

ก็จะตรงไปดอนเมือง
แล้วพอถึงใกล้จะถึงแยกหลักสี่
ซึ่งมันเป็นเลนตรงกับเลนบังคับเลี้ยวซ้าย
ครับผมเขาก็มีรถเก๋งขับเข้ามา มาแทรก
ซึ่งผมขี่มอไซค์อยู่ผมก็กดแตรใส่

ก็เลย แบบเหมือนกับมีปากมีเสียงกันนิดหน่อย

มันไม่สมควรคนอื่นเขาต่อแถวกัน

พอสักพักหนึ่งก็ เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องไปเรื่อย
เขาก็ อ่าประมาณว่า อยากมีเรื่อง
มาเจอกันมาเขาก็จอดชิดซ้ายเอาเราก็เดินเข้าไปหา
ทีนี้เจ้านายเขาก็ประมาณว่าดีมากอะ
เขาก็แบบไม่อยากให้มีปัญหาก็ขอโทษอะไรอย่างนี้
แล้วพอเขาเห็นช่องว่างทางด้านหน้า
เขาก็ขับรถตรงไปไปแทรกเอาด้านหน้า
ผมก็ขับตามไปถ่ายคลิป
ซึ่งตอนแรกผมกะว่าจะถ่ายแค่ทะเบียน
แต่ว่าก็ตามคลิปอะครับ ว่าเขาลงมาแล้วก็ มากลางใส่
ก่อนที่เขาจะลงมาเราได้พูดอะไรไหมครับผม?
ก็ก็เถียงกันปกติอะครับ
ลองยกตัวอย่างให้ผมเถียงกันว่ายังไงครับ
ประมาณว่าก็คุณขับรถมาแล้วคุณมาแทรกได้ยังไง

อะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณแบบนี้เลย
เส้นทึบสองเส้น ครับ นั่นแหละครับ
คือประเด็นที่ผมไม่อยากให้เขาเข้า

อะตอนลงมาเจรจากันด่ากันประมาณ
ก็ประมาณไม่ถึงห้านาทีประมาณห้านาทีรวมๆโดยรวม
เขามีท่าทางแบบจะเข้ามาทำร้ายอะไรเราไหมครับผม
ก็ตั้งแต่แรกเขาก็แบบจะหาเรื่องตั้งแต่แรกแล้ว
แต่คือเราก็ถ้ามีก็คือมี
แต่คือคุณผิดคุณแทนที่จะขอโทษ
แต่ว่าคุณไม่ขอโทษ แล้วคุณยังมาแสดงอาการแบบเนี้ยใส่

ก็เราเห็นบัตรเขาห้อยบัตร
แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเป็นสังกัดไหน
แต่ว่าก็อาจจะเป็นข้าราชการ
ก็เลยอยากจะให้ ผู้ที่มีอำนาจตรงนี้
ช่วยตรวจดูหน่อยว่าเขามีหน้าที่อะไรตรงไหน
แล้วตำรวจที่อยู่ตรงนั้นเขาไม่อะไรครับ
เพราะว่าเห็นว่าตรงนั้นจะมีตำรวจคอยแบบว่า
ถ้าใครแบบเปลี่ยนเลนเพราะมันเป็นเส้นทึบมันบังคับให้เลี้ยว

แต่เขาจะออกมาตำรวจเขาไม่ว่าอะไรครับผม

ก็ก็พอจบคลิปเราก็แยกย้ายผมก็ไปทำธุระของผม
ว่าพฤติกรรมของเขาทำผิดกฎหมายแล้วมันเป็นอย่างนี้ยังไงครับผม
ก็อยากให้ทุกคนนะครับเคารพกฎจราจรนิดนึง
ไม่ใช่ว่าเห็นแก่ตัวแล้วก็อยากจะแทรกก็แทรก

ซึ่งคนเขาต่อแถวกันเขารู้สึกไม่ดี
แล้วก็ตำรวจก็ ทำหน้าที่ อยู่แล้วก็ดี
แต่ว่าบางทีก็อาจจะต้องเพิ่มการตรวจเพิ่มขึ้นมาหน่อย
เพราะว่าบางช่วงเวลาเนี่ยมันเร่งรีบ
คนเห็นแก่ตัวมันเยอะ
ครับ เจ้านายเขาบอกว่ายังไงบ้างครับ
เจ้านายเขาก็ขอโทษอย่างเดียวเลยคือไม่อยากให้มีปัญหา
เราก็เห็นแก่เจ้านายเขาแหละ
ตอนแรกเราก็ลง ลงภาพที่เป็นเบอร์ ทะเบียน
แต่ทีนี้ทางทางทางเพจเขาแนะนำว่าให้ให้ลงเป็นทะเบียนเลยดีกว่า
เพราะว่าอย่างน้อยก็จะได้ตามตัวถูก
แล้วก็อยากให้คนที่ทำตรงนี้ มา รับ ผิดชอบ
ในส่วนของการทำผิดกฎหมายคุณก็ มารับใบสั่งของตำรวจไป แค่นั้น

ก็เห็นอยู่ทั่วไปครับแต่ว่าทำอะไรไม่ได้

ก็เพราะว่า เขา

แสดงอาการที่มันเกิน เกินไป ครับผม ถ่ายอะไรทำไมไม่ได้ แล้วทำไมอะถ้าคุณมาเบียดผมก่อนนะ กูเบียดอะไรมึงมึงแทรกเข้ามา เอ้า ผมถ่ายคุณ
ขับรถให้นายแล้วเจ๊งเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลงเพจให้เดี๋ยวผมลงเพจให้ เดี๋ยวผมลงเพจให้